คุณผู้ชมฮะดูคลิปเหตุการณ์ระทึกกันหน่อยนะครับ

เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูเพราะว่ารถคันนี้เขากำลังจะเลี้ยว
คือเขาขับตามรถตู้นะรถตู้ไปพ้นแล้ว
ปรากฏว่าจังหวะที่เขากำลังเลี้ยวรถกระบะมาค่ะ
มาทางตรงแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ

จังหวะนี้ชนไปแล้วนะ
แล้วรถก็เหมือนกับแบบสไลด์มามาเอี๊ยดอยู่ตรงนี้ค่ะ

รถคันนั้นสวนมาได้ไงผมก็สงสัยอีกคันเหมือนกัน

คือตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นเวิ้งเป็นลานอะไรหรือเปล่า
เออเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
ก็จะเลี้ยวข้ามฝั่งมาตอนแรกรถตู้อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
พอรถตู้ข้ามมาพ้นแล้วรถเก๋งคันหลังเนี่ยตามมา
คือจะไปทางโคราชไงคะก็ชนเข้ากลางลำเลยอะ
นี่ทั้งสองคันนะพังยับเลยค่ะ
รถเก่งด้านซ้ายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพังหมด
แล้วตัวรถตรงกลางเนี่ยขาดเลยนะ

อายุเยอะแล้วคือนางจารุวรรณวังศิลป์อายุหกสิบเก้าปีเป็นคนขับนะคะ
ก็มีแผลถลอกตามเนื้อตามตัวมีแผลฉีกขาดที่คาง
แล้วมีเด็กนั่งมาด้วยเด็กอายุสิบเอ็ดปีเองค่ะ
เด็กชายพิชยุทธ์วังศิลป์น้องมีแผลถลอกที่หน้าที่แขนซ้าย
คิดดูสิน้องยังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บไม่มาก
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปดูโอ้โหดูสภาพรถเห็นไหม
ข้างหน้าพลิกอัพนี่ก็ยับก็หลุดเยินแบบนี้นะคะ
รถคันสีแดงเมื่อกี้นี่ก็หนักเหมือนกัน
ตอนนี้เอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวอาการดีขึ้นตำรวจคงจะสอบปากคำ
แล้วก็จะต้องเอากล้องวงจรปิดมาประกอบดู
คือจุดที่ให้คุณผู้ชมดูมันอาจจะเห็นจังหวะชนแบบไม่ชัดเนาะ
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูในมุมอื่นก่อนว่าจะเห็นจังหวะชนชัดไหม
นะคะเนี่ยดูสภาพสิโอ้โห ชนแรงมากนะคะเนี่ย